เรื่องนี้ที่ตีแม่เนี่ยมีสองสาเหตุ
ลูกชายเมาเมาเอาอะไรตีหัวแม่รู้ไหมเอาสักกระเบือ
ตีหัวแม่คุณเอาสักกระเบือตีหัวแม่
พอสำนึกผิดได้มาก้มกราบเท้าแม่ผมขอโทษ
แต่ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไปตีแม่โดยไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยเมียหนี
เมียหนีไปคงเครียดอะ
จากกรณีที่นางจำนงสุขเขียวอ่อนอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในตะบนบางสาวทงอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
ถูกนายอานนท์สุขเขียวอ่อนอายุยี่สิบเจ็ดปี
ลูกชายใช้สากกระเบือตีเข้าที่หัวแม่
เมาอะครับเมามานะฮะเมาจนตกคลองหน้าบ้าน
เหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมานี้เอง
ญาติแจ้งตำรวจแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูให้มาช่วย
เหตุการณ์นี้แม่เนี่ยบอกก็ไม่กล้าที่จะเอาผิดดำเนินคดี
กับลูกหัวแก้วหัวแหวนของแม่
ให้เหตุผลกับตำรวจว่าตัวเองพลาดหกล้ม
ศีรษะไปกระแทกเสาไม้ที่อยู่ในบ้านแม่บอกแบบนั้น
คือไม่ได้ถูกลูกชายใช้สักกระเบืองสักกระเบืองหินด้วยนะ
ไม่ใช่สักกระเบือไม้นะโอ้โหสักกระเบือหินตี
อย่างที่ญาติให้การกับตำรวจหรอก
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามข้อที่จริงครับ
ตอนแรกแม่ที่ถูกลูกชายตีหัวปฏิเสธบอก

อ้างว่าไม่ใช่คนในข่าวผิดคนแล้ว

แต่ไม่ยอมเล่าว่าถูกลูกชายใช้สักกระเบือตีหัว

หนีไปโดยไม่บอกลาสักคำ

ผู้สื่อข่าวเก่งมาก

ในที่สุดแม่ยอมให้ข่าวแม่บอก

เมาเพราะเมียหนีไปแล้วคราวนี้มี
ปากเสียงกันลูกโกรธบันดาลโท

อโทษแล้ว
ว่าติดเหล้ามัน จะลักษณะหรอกเขามีเรื่องอะไรมากระทบเขาอะในเมื่อเมียเขารักอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ ไม่รู้
เขาสำนึกผิดมากราบขอโทษคุณแม่แล้วใช่ไหมครับ

ทางร้อยตำรวจเอกวิทูลเพ็งบุภา
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางสาวทง

ผู้เสียหายเป็นแม่ก็ไม่ได้มาแจ้งความร้องทุกข์
ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องในครอบครัวที่จะคุยกัน
แต่หากผู้เสียหายมาแจ้งความก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
แหละครับเนี่ยค่ะข่าวนี้ก็คือแม่ก็คือแม่จริง
ก็ไม่อยากให้ลูกเดือดร้อน
ขนาดเจ็บนะเจ็บเพราะลูกนะคะ